นี้สมัยนี้หลายคนบ่นว่าข้าวยากหมากแพงครับ
ข้าวของหายากแล้วก็ต้องจ่ายเงินแพงขึ้นในการซื้อใช่ไหมครับ

ได้ทั้งบุญแล้วก็ชาวบ้านที่มาร่วมงานเองก็อิ่มท้องด้วย

ใช่แล้วครับบรรยากาศงานบวชครับ
จะส่งนาคเป็นพระบวชใหม่
แต่ไม่ได้แจกเงินโปรยทานอย่างเดียวสิครับ
ในถุงผ้าเนี่ยเขาจะมีน้ำตาล มีข้าว มีน้ำปลา มีน้ำมันพืช ค่ะ
ใส่เป็นถุงไว้แบบนี้ช่วยเหลือชาวบ้านเห็นไหมฮะ
คนรับก็อิ่มใจคนทำบุญด้วยเนี่ยก็มีความสุขใจด้วยนะครับ
บรรยากาศในงานบวชของนาคสองพี่น้องครับ
นาคพีรพลและนาคพีรพัฒน์วงหารครับ
ในพื้นที่บ้านโคกฟันโปงอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น

อ่านี่โอ้โหมีชุดเต็มพระถังซัมจั๋งมาด้วยเหรอเนี่ย

งานบุญงานบวชนะครับแน่นอนครับก็จะเป็นธรรมเนียมในการโปรยทานนะครับ
ถือว่าเป็นการสละซึ่งกิเลสนะก็เป็นเคล็ดอย่างหนึ่ง
นอกจากโปรยทานเป็นเงินเหรียญแล้วเนี่ยนะครับ
เจ้าภาพเขาเอาถุงผ้าใส่ข้าวสารเอ่ยข้าวเหนียวเอ่ย
น้ำปลาน้ำตาลทรายน้ำมันพืช แพ็คเป็นถุงๆเอาไว้ท้ายรถ
แล้วระหว่างทางพอชาวบ้านเข้ามาร่วมงาน
ก็แจกจ่ายกระจายกันไปแบบนี้ครับนี่นะฮะเห็นไหม
คลงถุงหยิบมาให้ดูเลย น้ำตาลแบบนี้ข้าวแบบนี้ ดีจังนะคะ
มันก็อิ่มได้หลายมื้ออยู่นะฮะแบบนี้เนาะประหยัดเงินได้เยอะนะครับ
เพื่อนพ่อนาคเองเขาก็สนุกสนานครับ
ดนตรีรถแห่อะไรต่างก็จัดเต็มครับ
งานนี้พ่อของพ่อนาคครับคุณพ่อวินัย
บอกว่าจริงแล้วครอบครัวทำอาชีพคือเป็นผู้แทน
ขายซ่อมเครื่องมืออุปกรณ์ทางการแพทย์

ตั้งใจบวชตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ไม่สะดวก
ก็เลยเลื่อนมาจัดงานบวชในปีนี้ครับ
เดิมทีความตั้งใจแรกคือโปรยทานเป็นเงินสด
แต่ทีมงานเขาหารือกันแล้วบอกว่า
คุณพ่อยุคนี้ข้าวของแพงเนี่ย
ถ้าหากว่าเราเอาพวกข้าวเอยน้ำปลาน้ำมันพืชมาช่วยด้วยน่าจะดีนะ
ไอเดียดีฮะก็เลยเอามาทำเป็นถุงแจกแบบนี้แหละครับ
เขาต้องการให้คนที่มาร่วมงานมีความสุข
และทางครอบครัวของเจ้าภาพก็มีความสุขไปด้วย

ยุคนี้สมัยนี้บริหารเงินในกระเป๋าของทุกท่านให้ดีนะครับ
เรื่องงานบุญก็ดีนะคะเวลาเราเห็นข่าวงานบุญทำให้เราใจเย็นนะคะครับ